สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่พูดพูดกันในช่วงระยะหลังๆ
จะไม่บรรลุลุล่วงทั้งหมด แต่ก็ไปได้เยอะแล้วล่ะครับ รอกฎหมายออกมา
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ เราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่า
เรื่องของกระบวนการยุติธรรมในช่วงหลังๆเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนดีขึ้นเยอะครับ
เราจะพบว่าผู้รักษากฎหมาย เดี๋ยวนี้เอาจริงเอาจัง
มากขึ้นในการที่จะ ให้มีความยุติธรรม ระหว่างคู่กรณี
สมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันคนรวยกับคนจนเป็นความกันเนี่ย
คนจนเสียเปรียบวันยังค่ำคนมียศมีตำแหน่งเป็นความกับคนที่
ชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็ก็เสียเปรียบ
มาระยะหลังเนี่ย เออ ผู้รักษากฎหมายเขาเอาจริงเอาจังขึ้น
เราจึงได้เห็น คนร่ำคนรวยคนใหญ่คนโต ติดคุก
และกำลังจะเข้าคุกก็มี เราจึงได้เห็นที่เขาบอกว่า
คุกเอาไว้ขังคนจนไม่ใช่หรอกครับ ตอนหลังคนรวยก็เข้าคุก
คนมีตำแหน่งคนมีชื่อมีเสียงเข้าคุกเยอะนะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่หยิบเรื่องนี้มาคุยวันนี้
เพราะว่าแนวคิดของท่านประธานศาลดีกา ที่เป็นข่าวมาในช่วง
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา เป็นแนวความคิดที่ดีครับ
ที่คุณบุ๊กได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ย
ใครถูกจับเป็นคดีความถูกจับวันศุกร์เสร็จเลยครับ
วันเสาร์อาทิตย์ประกันไม่ได้ ถ้าเป็นวันจันทร์หยุดยาวเข้าไปอีก
ยุ่งเลยต้องนอนห้องขังสองคืนสามคืน
ถึงจะประกันตัวได้ในวันเปิดราชการ นึกถึงอกเขาอกเราสิครับ
อย่าลืมนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ย ถ้าศาลยังไม่ชี้ก็แปลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วแล้วต้องไปนอนอยู่ในห้องขังโดยใช่ที่อย่างนั้นเนี่ย
ท่านประธานศาลดีกาก็เลยมีแนวความคิดนี้ออกมา
วันนี้ก็มีคนออกมาพูดขานรับเรื่องนี้เยอะนะครับ
เนี่ยหนุนพิจารณาประกันตัววันหยุดที่เป็นหัวข่าว
และอีกข่าวหนึ่งชื่นชมดำริประธานศาลดีกา
ยุติธรรมไม่มีวันหยุด

เลขาธิการสภาธนายความชื่อนายนิพนธ์จันทเวศ

ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา
ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าสารจะคำพิพากษา
ฉะนั้น การที่เอาไปขังไว้แล้วไม่สามารถ ประกันตัวได้ในวันหยุดราชการ
เท่ากับว่า เขาก็ ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม
อีกคนนึงนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงบอกว่า

ท่านประธานศาลฎีกาประกาศให้ศาลพิจารณาให้ประกันตัวในวันหยุดเมื่อไหร่
ผู้รู้กฎหมายคงหมดโอกาสที่จะนำหมายจับมากลั่นแกล้ง
เอาคืนกันเองเพื่อความสะใจเสียทีละครับ
ฝ่ายผู้เสียหายทั้งหลาย อาจจะคิดไปได้ว่าถูกต้องแล้วหรือที่จะทำงานวันหยุดเพื่อช่วยผู้ต้องหา
คำว่าขังโดยไม่จำเป็นคงไม่มีใครเข้าใจลึกซึ้งเท่ากับคนที่ถูกขัง
แล้วพอจบคดีศาลพิพากษายกฟ้อง แถมรัฐยังต้องเสียงบประมาณในการเลี้ยงดูผู้ต้องขังโดยไม่จำเป็นอีกด้วย
ก็ให้เขากลับไปบ้านเถอะครับ ตัดสินว่าผิดแล้วค่อยเอาไปคุมขัง
ยุติธรรมไม่มีวันหยุดขอคารวะท่านประธานศาลฎีกา เออคืออย่างที่บอกครับสมัยก่อนเนี่ย
ถ้า ถ้าคู่ความจะแกล้งกันก็เอาแล้ววันศุกร์ ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไปขอหมายศาล
พอสารอนุมัติหมายสารไปแจ้งวันหยุดว่าไปแจ้ง ไปจับกุมวันศุกร์เลย
กว่าจะประกันตัวได้วันจันทร์แล้วเผลอๆจะไปติดวันนักขัตฤกษ์
ลองวิกเอ็นสามวันสี่วันต้องอยู่ในห้องขังอย่างนั้น
ใครไม่เจอเขาเองไม่รู้หรอกครับว่า มันเป็นความทุกข์ทรมานแค่ไหน
โดยเฉพาะคนที่ ไม่ผิดแล้วถูกกลั่นแกล้ง
อีกประเด็นหนึ่งที่เรารู้กันก็คือว่า บ้านเราเนี่ย การที่ไม่ให้ประกันตัวเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะพอไม่ให้ประกันตัวก็ต้องไปฝากขังอยู่ในคุก รอจนกว่าคดีศาลจะตัดสิน
บางทีไปอยู่ในคุก หนึ่งปีเพราะไม่มีเงินประกัน
แต่ว่า ทำผิดจริงเป็นความผิดสถานเบา สารให้ ลงโทษแค่จำคุกหกเดือนสมมุติอย่างนี้นะหกเดือน
ไปจำคุกอยู่แล้วหนึ่งปีศาล ให้จำคุกหกเดือนเท่ากับไปอยู่ในห้องขังเกินไปหกเดือนครับ
นี่คือ ความเสียหายของการไม่ให้ประกันตัว

การเรื่องการไม่ให้ประกันตัวเนี่ย มีการพูดกันมากนะครับ
ในคณะกรรมการที่ว่าด้วย ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยการประกันตัวได้ คนที่มีหลักทรัพย์ ประกันตัวได้คนไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีโอกาสประกันตัว
เพราะไม่รู้จะไปเอาหลักทรัพย์มาที่ไหนเงินทองก็ไม่มีหยิบยืมใครก็ไม่ได้ขายไร่ขายนามาก็ไม่ได้
ก็ต้องยอมไปอยู่ในห้องขัง แล้วเป็นไงครับ คนรวยที่ประกันตัว ด้วยเงินแพงๆเนี่ย ถึงเวลาขึ้นมาหนีครับ
เขาไม่สนใจหรอกครับเงินประกันล้านสองล้านเนี่ยแต่หนีเพราะเขารู้ว่าเขาทำผิด แล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวนี้หลายคนยังตามกลับมาไม่ได้เลยครับ
ก็เพราะมีเงินประกันตัว แต่ไม่ยอมมาศาล ศาลก็อย่างมากก็ลิบเงินประกัน แต่ว่า เอาตัวมาขึ้นศาลไม่ได้
แต่ชาวบ้านที่ไม่มีเงินประกันตัว ไม่คิดจะหนีไปไหน
ตอนหลังก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้น การใช้หลักทรัพย์ประกันตัวมาเป็นเรื่องตัดสินไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ถ้าเห็นว่าเขาไม่มีปัญญาจะหนีไปไหน ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
ไม่คิดจะหนีไปไหนและไม่รู้จะหนีไปไหนด้วยจะหนีไปยังไงยังไม่รู้เลยเกิดมายังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย
ญาติพี่น้องต่างประเทศก็ไม่มีถ้ารู้อย่างนี้ ให้เขาประกันตัวออกมาถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักทรัพย์ เขาก็ไม่หนี
นี่ก็มีแนวความคิดนี้อยู่นะครับว่าไม่จำเป็นต้องยึดเอาเรื่องเงินประกันเป็นหลัก ไม่งั้นแล้ว คนจนเสียเปรียบครับ
คนจนเสียเปรียบคนรวยได้เปรียบคนรวยที่ทำผิดได้เปรียบเพราะว่ามีเงิน คนจนที่ยังไม่รู้ว่าทำผิดจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าไม่ได้ประกันตัวก็ต้องไปนอนคุกคนจนก็เสียเปรียบวันยังค่ำ
ฉะนั้นปรัชญาของการพิจารณาเรื่องการให้ประกันตัวนี่ก็เห็นว่าเขาเขากำลังคิดกันอยู่ว่า จะแก้ไขยังไงที่จะให้มีความเป็นธรรม
มาถึงเรื่องวันนี้ก็ขอปิดท้าย เรื่องของสภากาชาดหน่อยครับ มีข่าวออกมา ฟังแล้วก็น่าตกใจ
ท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ท่านบอกว่าขณะนี้ ปริมาณเลือดสำรองในคลังศูนย์บริการโลหิต มีแนวโน้มลดลง
เรื่อยๆเนื่องจากว่าผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลงจากปกติ คือโดยปกติเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะมีผู้ไปบริจาค
หิตได้ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ยูนิต นี่เขาคิดเป็นยูนิต
แต่เดี๋ยวนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูนิตต่อวัน
แล้วพอเป็นอย่างนี้เป็นยังไงครับ ก็เกิดการขาดแคลนเลือดสะสม
ผลเป็นยังไงครับโรงพยาบาลหลายแห่งตอนนี้ต้องเลื่อนผ่าตัดผู้ป่วย
โรงพยาบาลที่เบิกเบิกเลือดทั่วประเทศเนี่ยจากสภากาชาดตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง
เขามาเบิกวันละประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สามพัน ยูนิตต่อวัน
พอเลือดไม่พอ ก็ต้องเลื่อน การผ่าตัด ผู้ป่วย
ผู้ป่วยบางบางรายบางกรณี เลื่อนไปก็เสียหายครับ
เลื่อนไปก็อาจจะถึงแก่ชีวิต

นานนานทีนึง ที่กาชาติจะบอกว่ามีปัญหาขาดเลือดขาดโลหิต
คุณหมอชัยเดชจึงบอกกล่าวว่า ใครที่จะ ร่วมกันบริจาคโลหิตช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ขาดแคลน
ก็ขอวิงวอนผู้ใจบุญทั้งหลายเดี๋ยวนี้ก็สะดวกครับ
ท่านไม่ต้องไปที่ สภากาชาติอย่างเดียวแต่ไปเขาเขากระจายอยู่เยอะ
นี่ที่ให้ชื่อมาโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลภูมิพลโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นี่แหละครับที่เห็นในจอใกล้ที่ไหนไปที่นั่นให้นึกถึงว่าคนที่เขารอเลือดอยู่เป็นญาติพี่น้องเราเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรา
พออาจารย์มาพูดอย่างนี้ก็เป็นการกระตุ้นเตือนนะคะ

ทั้งเรื่องของการประกันตัวในวันหยุดนะครับ
แล้วก็เรื่องของการทำบุญบริจาคเลือดกันนะครับ ค่ะ